สำหรับหนุ่มซีดีกันทีนั่นเองค่ะตอนนี้เปลี่ยนแนวมาเป็นสายแรปเปอร์นะคะ
แล้วก็ดูเหมือนว่าจะรุ่งสุดด้วยรุ่งมากคุณขางานก็เยอะขึ้น
อะไรร้ายต่อหลายอย่างเหมือนดีขึ้นแต่ก็มีกระแสข่าวเมาส์ว่าจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีหรือเปล่า
ที่บอกว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเนี่ยเพราะว่าเขาไม่มีเวลาไปเรียนที่มสวประสานมิตรนั่นเองนะคะ
คือทางครอบครัวเข้าใจแล้วก็อนุญาตให้ทำงานด้วย
ซีดีบอกว่าเขาตั้งใจจะเรียนรู้ชีวิตเองแบบไม่แคร์ด้วยว่าจะโดนดราม่าเรื่องดาราทิ้งการเรียนค่ะ
ไม่ได้เรียนแล้วครับผมไม่ได้เรียนตั้งแต่ ผมเข้าไปเรียนประมาณสองอาทิตย์แล้วก็ไม่ได้ไปอีกเลย
ก็คุยกับที่บ้านแล้วว่าแบบเฮ้ยเราขอทำแบบนี้นะอะไรอย่างนี้เราเราขอทำแบบสิ่งที่เรารักนะเรา
แต่เราก็จริงจังนะเราก็เรียนรู้ตลอดเวลานะอะไรอย่างนี้เราก็ไม่ได้แบบหยุดอยู่ว่างนะ
ถึงแม้มันจะมีคนแบบดูถูกว่าแบบมึงไม่เรียนอะไรอย่างนี้แต่ก็ปล่อยเขาพูดไป
เดี๋ยวถ้าสักวันหนึ่งเราทำสำเร็จเขาก็พูดไม่ได้แค่นั้นเอง
ก็จริงก็เรียนรู้จากการเนี่ยครับจากการมางานจากการมาเจอคนจากการที่แบบเราทำผลงาน
เริ่มเขียนเพลงเริ่มคอลแลปกับคนอื่นทำผลงานลงยูทูปเราห้ามความคิดคนไม่ได้อยู่แล้ว

ใช่ค่ะยอดวิวเขาล่าสุดก็หลายล้านอยู่เหมือนกันนะคะ